ปีใหม่ไทยก็ต้องรับพรจากผู้หลักผู้ใหญ่กันหน่อย
รับพรจากนายกรัฐมนตรีกันหน่อยดีไหมคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ส่งสารเนื่องในโอกาสวันผู้สูงอายุแห่งชาติ สิบสาม เมษายน
แล้ววันแห่งวันครอบครัว สิบสี่ เมษายนประจำปีนี้
นะคะก็ระลึกถึงและความปรารถนาดีมาถึงผู้สูงอายุทุกท่าน
รวมถึงคนไทยทุกคนทุกครอบครัว
ขอให้มีความอบอุ่นเข้มแข็งรักใคร่กลมเกลียวกัน

แล้วก็แสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรี ค่ะ อันเป็น ขนบธรรมเนียม
ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดี

และพี่น้องประชาชนชาวไทย

ตลอดจนความรักความห่วงใยกัน

ประสบแต่ความสุข มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ ที่สมบูรณ์แข็งแรงและสำเร็จผล
ในสิ่งที่พึงปรารถนาโดยทั่วกัน
คือก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีก็โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ บอกว่าปีใหม่ไทยปีนี้เป็นเสมือนสงกรานต์แห่งความหวัง
นี่ค่ะก็ประมาณชำระล้างความทุกข์ยากอุปสรรคให้มันผ่านไป
ต้อนรับโอกาสดีที่กำลังจะมาถึง
ในขณะที่โทนี่วูดซ่ำค่ะ คุณทักษิณชินวัตรนะคะ
และนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อวยพรผ่านเฟซบุ๊กแคร์ค่ะ
ก็ได้มีการสดผ่านเพจเฟซบุ๊กนี้ด้วยนะคะ
รือaugmented reality ซึ่งวัน พรุ่งนี้แปด โมงเช้าเนี่ย ใคร เพื่อน คุณทักษิณเนี่ ยก็ได้มีการ พูดคุย หัวข้อสงกรานต์ หกสิบห้า เกิดมาเป็นนัก สู้

อยากให้ทุกครอบครัวครับ จะทุกข์จะสุขอะไรก็แล้วแต่

หันหน้าเข้าหากันมีเวลาใช้เวลาหาความสุขด้วยกัน
แล้วปรับทุกข์ทั้งหลาย แล้ววางยุทธศาสตร์ในการจะฟื้นจากทุกข์
ผมอยากให้รอยยิ้มที่จะเกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์เนี่ย
ได้ทำให้พวกเราเนี่ยเข้มแข็ง ที่จะฝ่าฟันสิ่งที่เราต้องเผชิญ